วันนี้นะคะพลเรือเอกพจุลตามประทีป

ร้องขอความเป็นธรรมต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
หลังจากที่ถูกออกหมายเรียกโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้พิจารณาว่าการกระทำดังกล่าวนั้นชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่ได้มีความขัดแย้งกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ
พลเรือเอกพจุลตามประทีปสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
หรือว่าสปทวันนี้ก็นำหลักฐานเข้าร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
เพื่อให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่สำนักการตำรวจแห่งชาติ
ดำเนินคดีแล้วก็มีการออกหมายเรียกให้เข้ารับทราบข้อกล่าวหา
หมินประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ

จากกรณีที่มีการส่งต่อข้อความในแอปพลิเคชันไลน์ว่า
นายทหารยศพลเอกมีพฤติกรรมเรียกรับผลประโยชน์ซื้อขายตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลเรือเอกพจุลบอกว่าเรื่องนี้นะคะได้มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการ
หากต้องแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เคยประสานขอข้อมูล
และให้เข้าชี้แจง แต่พนักงานสอบสวนกลับออกหมายเรียกให้รับทราบข้อกล่าวหาในวันที่ สิบ มีนาคมที่จะถึงนี้
ยืนยันว่าจะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเองแม้ว่าหลายฝ่ายมองว่าไม่เห็นด้วยก็ตามนะคะ
ขณะเดียวกันเชื่อว่าเรื่องของตัวเองกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เกิดขึ้น
ชอบกันนะเป็นคนที่เอาที่เรียกว่าเหมือนเป็นพี่น้องที่สนิทคนหนึ่งอะ

แล้วตอนนี้มันเป็นเรื่องของผมกับตำรวจแล้ว
ด้านนายทาวินอินจำนงรองเลขาธิการสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่า
ก็จะเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเป็นไปตามคำร้องของผู้ร้องหรือไม่
ซึ่งหากพบว่ามีมูลก็จะนำเรื่องดังกล่าวเสนอเข้าที่ประชุมของผู้ตรวจการแผ่นดิน

คุณผู้ชมสามารถติดตามการให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมของพลเรือเอกพระจุลตามประทีปได้ในแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ